เป็นแม่ครัวเนี่ยอาภัพจริง กว่าจะได้

เนี่ย

รอไข่ อืม อืมค่ะไข่กำลังฟอง
คือเท่าที่เรารู้เนี่ยมีคนอยากเข้ามาทำแทนแน่นอน มีค่ะ
มีแน่นอน เพราะมันเป็นจ้างเหมา คือได้ ครับ ป้าแต๋วฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายตามสัญญาแล้ว
ที่เราจะมาทำกับข้าวให้ลูกหลานได้ทานกัน เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ใจหายนะคะ ใจหายเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรค่ะ
ออกก็ออกเราเรารับผิดชอบไป ค่ะ ไม่ได้เครียดอะไรมากแต่ก็สงสัยนะคะ ครับ ครับ ครับ
คืออยู่มาตั้งนานแล้วอะมันไม่เคยมีปัญหา แต่มันจะมามีปัญหาอะไรช่วงนี้
มันเหมือนกับว่ามีคนอะอยากจะเข้ามาทำแทนหรือเปล่า อืม
เพราะว่ามีครั้งหนึ่งอะเคยมีคนอะไปเสนอกับคุณครูว่า
จะให้ซื้อโรงเรียนอะซื้อของจากร้านที่เป็นเครือญาติกัน
แต่โรงเรียนบอกว่าซื้อไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นจ้างเหมาอะ
แม่ครัวเขาก็ต้องซื้อเอง ครูไม่ได้จัดการตรงนั้น ค่ะ ครับอืม
แล้วหลังจากนั้นมาจนถึงวันนี้ก็คือมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเลย
มันก็มีอะมีมีเรื่องกระหยุ่งกระหยิงมาให้ได้ยินบ่อยๆ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรก็แค่เราก็รับฟังแล้วเราก็เฉย
ก็คือเป็นข้อสงสัยแล้วว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่มีคนอยากเข้ามาแทนเราแน่นอน
เพราะว่า ร้านร้านที่เขาเอ่ยอ้างก็คือเป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆระแวกบ้านที่เป็นชาวบ้าน
ก็คือสงสัยว่ามันเกี่ยวกันไหม อ่า ค่ะไม่มี ครับ
หลวงพ่อเสียรที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วย ลูกพูดความจริง ลูกจะช่วยทุกคน
แต่ทำไมลูกต้องได้รับผลกรรมอย่างนี้ ลูกต้องโดนใส่ร้ายอย่างนี้
ขอให้หลวงพ่อช่วยลูกด้วยช่วยไขให้มันกระจ่างด้วยเถิด